ซึ่งจัดโดยธนาคารกรุงเทพและหลักทรัพย์บัวหลวง
เดินหน้าชี้แจงครับเป็นการแผนผลักดันลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ในปีนี้ครับ
อัตราผลตอบแทนสูงถึงร้อยละเจ็ดร้อยละแปดทีเดียว
ซึ่งคาดว่านักลงทุนนั้นทั้งของไทยของต่างชาติจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสคร.
ชี้แจงกับนักลงทุนในงานกว่า สามร้อย ราย
ว่าช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีที่รัฐจะลงทุนเพื่อเพิ่มศักยภาพของประเทศ
แต่ยอมรับว่าต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อลงทุน
ดังนั้นเพื่อลดภาระงบประมาณจึงจะนำโครงการทางพิเศษเอกมัยรามอินทราอาจณรงค์
และทางพิเศษบุรพาวิถีมุ่งหน้าพัทยา
ที่รัฐบาลกำลังจะลงทุนก่อสร้าง
เสนอขายหน่วยลงทุนในกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย
เพื่อระดมเงินไปลงทุนก่อสร้างเส้นทางใหม่พระรามสามดาวคนอง
โดยคาดว่าจะเปิดขายหน่วยลงทุนให้นักลงทุนรายย่อยและสถาบันภายในไตรมาส สอง ปีนี้
เพื่อไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอื่น
โดยเปิดให้ประชาชนได้เป็นเจ้าของสินทรัพย์และให้ผลตอบแทนที่สูง
เราจะเอาระดมทุนเอากองทุนนี้เนี่ยนะครับ เอารายได้บางส่วนจากสองเส้นนี้
ระดมเงินมาเพื่อที่จะมาสร้างเส้นใหม่ให้กับการทางพิเศษเอาเงินไปลงทุน
ตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่ต้องก่อหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเราก็จะได้โครงสร้างพื้นฐานอันใหม่
ผู้บริหารหลักทรัพย์บัวหลวงและบลจ.บัวหลวงมองว่า
การเดินหน้าลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่างจริงจัง
หลังจากรัฐไม่ได้ลงทุนมาเป็นเวลานาน
ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนไทยและต่างชาติ
สะท้อนจากเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาในตลาดทุน
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันมียอดซื้อสุทธิแล้ว ห้าพัน ล้านบาท
เพราะการระดมทุนในรูปแบบนี้จะช่วยลดภาระการก่อหนี้สาธารณะของภาครัฐ
และหากให้ผลตอบแทนร้อยละ ห้าถึงหก จะจูงใจอย่างมาก
ผมคิดว่ามุมมองแนวความคิดของนักลงทุนต่างชาติที่มองมาสู่ประเทศไทยเนี่ย
อยู่ในลักษณะที่ดีกว่าคาด นะครับ
นั่นแสดงว่าจริงๆแล้วผลงานของรัฐบาล
มันสามารถผลักดันได้จริง แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมาเร็วกว่าที่เขาคาดหวัง
ขึ้นไปเนี่ยผมถือว่าก็ปลอดภัย
แล้วอัตราผลตอบแทนก็ไม่แพ้กองทุนอื่น

แล้วก็เป็นที่นักลงทุนสถาบัน
โดยเฉพาะในว่าจะเป็นกองทุนก็ดีลงทุนนัก
กองทุนรวมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
หรือทางด้านประกันชีวิตประกันภัย

นะฮะนักลงทุนต่างประเทศก็เช่นกัน
การทำให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้เต็มศักยภาพ
ต้องอาศัยแรงขับเคลื่อนจากการลงทุนของภาครัฐ
นักวิเคราะห์มองว่าหากรัฐลงทุนได้เร็ว
เศรษฐกิจไทยก็มีโอกาสขยายตัวได้ถึงร้อยละ
สี่ สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวเทรัฐทีวีรายงาน